ถึงช่วงนี้ถือว่าเข้มข้นครับเพราะว่าเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว
แล้วก็สองทีมยักษ์ใหญ่อย่างเมืองทองและบุรีรำนั้นมีผลจับสลากออกมา
ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันในรอบนี้แล้วก็มีโอกาสไปเจอกันในรอบชิงนะครับ
รอบนี้แข่งขันแบบเย่าเยือนครับนัดแรกแข่งขันวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ
ที่สองแข่งขันวันพุธที่สิบสี่กันยายน
ผู้ชนะสกอร์รวมจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ

พร้อมกับเงินรางวัลห้าล้านบาทครับ

เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเปิดเผยว่า
สมาคมกีฬาฟุตบอลครับจะเรียกทีมงานผู้ตัดสิน
ฝ่ายบริหารและปฏิบัติการมาร่วมประชุมกัน
ในวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาครับ
เพื่อหาทางออกถึงกรณีที่เกิดปัญหาการตัดสิน

ซึ่งประเด็นสำคัญที่จะถูกนำมาพูดถึงก็คือ
การนำวิธีจับสลากผู้ตัดสินมาใช้อีกครั้ง
รวมถึงการนำผู้ตัดสินต่างชาติมาตัดสิน
แมทสำคัญอีกด้วยนะครับ
จากฟุตบอลนะครับมาย้ำเรื่องฟุตซอลกันหน่อย
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม

และปิดท้ายด้วยวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับ
ไทยจะพบกับคาซักสถาน